แล้วไปถากเอาท้องคนที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่ด้วยได้รับบาดเจ็บไป

ไปจับนะครับพยายามเกลี้ยกล่อมคนยิงปรากฏว่า
ดีนะที่พ่อของคนยิงมา

นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

แล้วใช้ปืนยิงออกมาฮะยิงออกมาแบบบดโม่เลยนะ
ถากเข้าท้องคนที่พักอยู่ใกล้เคียงได้รับบาดเจ็บไปไม่รู้อิโนอิเน่
นี่ครับผู้บาดเจ็บไปแล้วกุมท้องไปแล้ว
ต่อมาร้อยตำรวจเอกฉลวยสำคัญยิ่งครับ
ท่านรองสารวัตรสอบสวนสพเมืองชนบุรีฮะ
ไปตรวจสอบบนถนนหน้าบริษัทแห่งหนึ่ง
ที่ตะวนบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ
ไปเจอผู้ชายถูกยิงทราบชื่อคือนายอิทธิพลเสนีวงศ์ณอายุทยาอายุสามสิบเก้าปีฮะ

โดยคนยิงเนี่ยใช้ปืนยิงแบบหกนัดรวดหมดโม่เลย
กระทั่งถากท้องผู้บาดเจ็บหนึ่งนัดนะครับ
กู้ภัยไตรคุณธรรมปฐมพยาบาลนะครับ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลชนบุรีครับ
ตำรวจวอเลยนะฮะบอกวอสี่ร่วมที่เกิดเหตุหน่อย
คือขอกำลังเสริมหน่อยมาสิบนายอาวุธครบมือเพราะว่า
คนร้ายมีปืนไงนะฮะ
โดยมีชาวบ้านนะครับไทยมุงเพียบ
ตำรวจล้อมอยู่หน้าห้องคนร้ายใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่ประมาณยี่สิบนาที

อดีตตำรวจเกษียณอายุราชการไปแล้วเป็นพ่อ
นำตัวนายวุฒิชัยแสงฮิลันอายุสามสิบสองปีลูกชายและเป็นคนยิงอะ

ตำรวจต้องเข้าประชิดตัวอย่างระมัดระวังนะครับแล้วก็จับกลุ่มได้
พร้อมกับปืนลูกโม่หนึ่งกระบอกกระสุนเต็มลูกโม่หกนัด
คือเป็นกระสุนที่บรรจุใหม่นะฮะหลังจากยิงหมดโบ้ไปแล้ว
สอบถามนายวุฒิชัยนี่ฮะนี่ฮะปืนที่ใช้ก่อเหตุนะครับ

นี่ถ้าเจรจาไม่ไม่รู้เรื่องนี่พร้อมยิงเลยเนี่ยนะฮะ
นี่แหละครับสอบถามนายวุฒิชัยยังพูดจาวกไปวนมาจับใจความไม่ได้
อยู่ในอาการเครียดครับเพราะว่ามีคนเจ็บนะครับ
พวกของคนเจ็บพวกของคนเจ็บขออภัย
พวกของคนเจ็บเนี่ยยืนด่าอยู่รอบไง
ตำรวจคุมตัวไปสอบสวนต่อที่สพเมืองชนบุรีดีกว่าฮะ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
ส่วนข้อหาอื่นเดี๋ยวจะรอสอบสวนพ่อแล้วก็ผู้บาดเจ็บอีกครั้งนะฮะ
แล้วคงต้องดำเนินคดีต่อไปครับ